เรื่องนี้ครับคุณผู้ชมอาจจะใกล้ตัวคุณกว่าที่คุณคิดลองฟังดีนะครับ
ผู้หญิงคนนึงเนี่ยเรียกรถผ่านแอปเจ้าหนึ่ง
พอเรียกมาเธอก็ปักหมุดไว้
แต่เธอเนี่ยบอกว่าไอ้ที่ปักหมุดไว้เนี่ยมันเป็นจุดที่ไม่ใช่จุดที่เธออยู่
ค่ะแต่เธอมีสาเหตุว่าทำไมถึงทำอย่างนั้น
แต่ทีนี้พอรายเดอร์มารับรายเดอร์รับเธอไปแล้วเห็นว่า
เอ้า ดูแล้ว ผู้โดยสารคนนี้ปักหมุดผิดนี่หว่า
เขาก็เลยได้ค่าโดยสารไม่ตรงตามที่เขาควรจะได้

ที่จะเล่าต่อไปนี้เนี่ยเป็นคำกล่าวอ้างของฝั่งผู้โดยสารเท่านั้นนะครับ

ให้ข้อมูลว่าเธอเรียกรถผ่านแอปค่ายหนึ่ง
แล้วก็ปักหมุดให้ไปรับตามบ้านเลขที่ของเธอ
มันจะชอบให้คนขับไปรับอีกซอยหนึ่ง

เธอก็เลยโทรบอกคนขับให้ไปเข้าอีกซอย

กับระยะทาง สิบแปด สิบเก้า กิโลเมตร
คนขับเนี่ยก็เลยขอขับไปส่งที่เดิมที่รับเข้ามา
แล้วก็บอกว่า คุณผู้โดยสารนะคุณปักหมุดผิด แต่เธอบอกเธอไม่อยากจะเสียเวลาและไม่อยากให้เสียน้ำมันเพิ่มจึงขอลงกลาง
ผู้โดยสารอยากลงนะแต่คนขับไม่ยอม
คนขับบอกว่าถ้าจะลงนะต้องจ่ายค่าโดยสารให้ก่อน

ก็เลยเป็นแบบที่เห็นครับเถียงกันฮะ
แล้วก็อาจจะใช้คำพูดที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก
ปัญญาอ่อนบ้างอะไรแบบนี้นะฮะ
ซึ่งผู้โดยสารที่เป็นผู้หญิงเธอยืนยันว่าเธอไม่ผิดนะ
แล้วก็ไม่ได้คิดจะโกงค่าโดยสารด้วย
ชาวเน็ตส่วนใหญ่ก็มองว่าควรคุยกันดีไหม
ก็จ่ายเงินไปตามระยะทางจริงด้วยความยุติธรรมดีกว่า
เมื่อไม่มีฝ่ายใดเอาเปรียบหรือว่าฝ่ายใดเสียเปรียบเนี่ย
เรื่องแบบนี้มันก็จะไม่เกิดขึ้นครับ
คือฝั่งหนึ่งก็ปักหมุดไปแล้วแต่ปักหมุดไม่ตรง
อีกฝั่งหนึ่งก็มองว่าเฮ้ยแล้วคุณจะมาลงกลางทางแบบนี้
ค่าโดยสารก็ไม่คุ้มสิเขาอุตส่าห์ขับมาน้ำมันตอนนี้ก็แพงด้วย